ช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดชัยนาท
จนทำให้คนที่ขับรถเก่งเนี่ยเขากระเด็นออกมาจากรถ
แล้วก็เสียชีวิตค่ะที่รถเก่งพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าเกาะกลาง
แต่ว่าก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตเนี่ยค่ะมีกล้องเป็นกล้องหน้ารถนะคะ
จากรถที่เขาขับตามมาบันทึกภาพเอาไว้ได้
เขาเห็นเลยว่าก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรถเก๋งกับรถกระบะอีกสองคันนะ
ขับกันมาแบบนี้ค่ะเหมือนกับขับปาดกันไปปาดกันมา
แล้วก็ขับค่อนข้างเร็วอันนี้บนถนนสายชัยหน้าสุพรรณบุรี
แล้วปรากฏว่ารถเก๋งเสียหลักนะคะแหกโค้งไปชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนน
คนขับรถเก๋งเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถแล้วก็เสียชีวิตค่ะที่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นช่วงทางโค้งพอดีตรงนี้ค่ะกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
หน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตำบลแพรกศรีราชาที่จังหวัดชายนาฏ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายวะสุดพงศ์วงธนัชชัดอายุยี่สิบปี
สภาพศพก็คือกระดูกหักเกือบทั้งร่างอะค่ะ ห่างออกไปสิบห้าเมตรก็เจอรถ
ซูซูกิสวิปสีขาวชนอัดติดกับเสาไฟฟ้า นายวสุดพงศ์เนี่ย
เด็นออกมาจากรถคันนี้ล่ะค่ะรถนี่พังยับเยินแทบไม่เหลือเค้าโครงรถเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ส่งศพไปที่โรงพยาบาลรอญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศล
ตำรวจสอบสวนเจ้าของรถกระบะด้วยนะคะที่รถเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้กล้องหน้ารถนะคะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาเห็นชัดเลยว่ารถเก๋งคันนี้ขับแข่งกันมากับรถกระบะสองคัน
ขับเร็ว ใช่แล้วปาดกันไปปาดกันมาแล้วทางโค้งด้วยอะไรด้วยเนี่ยค่ะ ยับเลย
ขับเร็วด้วยทางโค้งด้วยปาดกันด้วยดูรถเละสิคะอืมเนี่ยคือรถหมุนก่อนนะ
เสียหลักหมุนไปชนกับเสาไฟฟ้าชนแบบเต็มแรงเหมือนไม่ได้เบรกเลยอะ
คนขับกระเด็นออกมาเลยอะค่ะทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูกล้องวงจรปิด
ตลอดเส้นทางด้วยนะคะเพราะต้องตามตัวคนขับรถกระบะสองคันนะคะ
ครับที่ปาดกันไปปาดกันมาแข่งกับรถของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ต้องตามตัวมาสอบปากคำแล้วจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ